ครับท่านผู้ชมครับ ครับ

เขาบอกว่าในความมืดมิดมันก็มีแสงสว่างจากเที่ยงแทนแท่งเทียน ให้เราเห็นความหมาย
วันนี้โลกออนไลน์เขาส่งต่อกันมากครับเรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร เราที่รู้รู้จักกันว่าผู้ว่าหมูป่า
มันมีเพจออกมามีข้อความในเพจบอกว่า
ผู้ว่าหมูป่าชงไอเดีย รับคนลำปางกลับบ้าน
สำหรับคนติดโควิดพื้นที่สีแดง แต่หาเตียงไม่ได้
ไอเดียนี้ก็คือว่า คนลำปาง ที่ไปทำมาหากินอยู่ในกอทม หรือจังหวัดอื่น

แล้วอยู่ในสภาพรอเตียงเตียงเต็ม หาเตียงไม่ได้
ต้องนอนรอเตียง แล้วอาจจะต้องตายคาบ้าน ถ้าป่วยหนัก
ในรายละเอียดถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าท่านเป็นคนลำปาง
ท่านก็ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เขาขึ้นไว้
เพื่อให้มีการประสานงาน

ในการที่จะจัดรถไปส่งที่ลำปางหรือให้รถมารับไปลำปาง
เพราะว่าปล่อยให้เดินทางเองไม่ได้
ถ้าเดินทางเองเดี๋ยวเอาเชื้อไปแพร่เพื่อนร่วมทางต่อไปอีก
แล้วเมื่อไปถึงลำปางแล้วก็จะมีกระบวนการหาเตียง
จากโรงพยาบาลให้เข้ารับการรักษา
ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหา
เพราะว่าหลายจังหวัดในช่วงนี้เนี่ย
การติดเชื้อลดน้อยลงมาก
หลายจังหวัดไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วด้วยซ้ำ
โรงพยาบาลสนามในบางจังหวัด
ที่เคยเปิดรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเมื่อสองสามเดือนก่อน
ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วเพราะไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่ม
ซึ่งในจังหวัดเหล่านี้ครับก็จะมีเตียงว่าง
โรงพยาบาลว่างที่จะรับผู้ป่วยโควิดเข้ารักษาได้
ถ้าเป็นไปตามที่ว่านี้
อกจากจะเป็นการช่วยเหลือคนที่เป็นชาวจังหวัดนั้นแล้วเนี่ย
ก็ยังเป็นการแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ในกทมและเขตปริมณฑล

แนวความคิดของผู้ว่าลำปาง
ก็กลายเป็นรูปแบบให้ผู้ว่าหลายจังหวัด ใช้แนวทางเดียวกัน
แล้วก็ประกาศรับคนจังหวัดของตัวเอง ให้กลับไปรักษาโควิด

เท่าที่เห็นรายชื่อตอนนี้ก็มี
โคราชนครราชศรีมา

แล้วก็น่าจะมีจังหวัดอื่น
ที่แสดงความจำนงรับคนของจังหวัดตัวเอง
กลับไปรักษาตัวในจังหวัดบ้านเกิดเพิ่มขึ้นมาอีก

แต่ข้อสำคัญคือต้องเน้นเรื่องการเคลื่อนที่ย้ายคนป่วยผู้ติดเชื้อ
การเดินทางต้องรัดกลุ่มรอบครอบ
คืออย่าปล่อยให้คนในจังหวัดนั้นเนี่ย
เขาเกิดภาวะหวาดกลัวหวั่นไหวว่าเดี๋ยว
คนติดเชื้อจะเอาเชื้อไปติดไปแพร่ใส่เขา

ไม่ให้คนนอกจังหวัดเข้าไปในจังหวัด
โดยเฉพาะคนที่มาจากพื้นที่สีแดง

ที่จะยกตัวอย่างคือจังหวัดสิงห์บุรี
จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยท่านผู้ว่าประกาศเลยว่า
จะดำเนินคดีกับผู้ติดเชื้อทุกราย
ที่เดินเข้าพื้นที่นี่ใจความโดยสรุป

ทีนี้อันนี้เป็นประเด็นของการระมัดระวัง
ป้องกันการติดเชื้อในจังหวัดของตัวเอง
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับ

แต่ว่าที่ผมเห็นว่า
ไม่ค่อยเป็นธรรมกับท่านผู้ว่าสิงห์บุรี
คือมีคนเอาเพจของผู้ว่านรงศักดิ์

แล้วข้างล่างเป็นเพจของผู้ว่าสิงห์บุรี

แล้วก็ส่งไปในโลกออนไลน์
มันเป็นความหมายและทำนองว่า
ผู้ว่าจังหวัดหนึ่งเปิดใจกว้าง
เปิดรับคนของตัวเอง
กลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิด
แต่ผู้ว่าอีกจังหวัดหนึ่งจะดำเนินคดีกับคนที่
มาจากนอกพื้นที่แล้วเดินเข้าจังหวัด
แล้วทำให้มีความหมายว่า

ท่านผู้ว่าสิงห์บุรีเป็นคนใจร้าย
ทั้งที่ประกาศเนี่ยมันคนละมิติกัน

อันนี้ก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับท่าน

ประเด็นที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปว่า

ในกอทมและปริมณฑล

ผู้ใช้แรงงานแต่คือหนีออกจากแคมป์

แล้วถึงค่อยส่งเจ้าหน้าที่ไปปิดล้อม
แล้วค่อยให้ตำรวจตั้งด่านตรวจรอบมุมเมืองเนี่ย
จนทำให้เกิดสภาพพึ่งแตกรัง
เพราะว่าถ้าผู้ใช้แรงงานติดเชื้อ
ก็จะนำเชื้อไปแพร่ต่างจังหวัด เหมือนกับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
เออประเด็นนี้ก็มีคน บอกให้ผมคิด ในมุมบวก คิดอีกมุมหนึ่ง
คือว่าให้คิดว่าถือว่านี่เป็นยุทธศาสตร์ส่งคนติดเชื้อ
ไปรักษาตัวในต่างจังหวัด ในช่วงที่โรงพยาบาลในกอทมและปริมณฑล
อยู่ในสภาพเตียงเต็ม เพราะว่าเตียงในโรงพยาบาลต่างจังหวัดยังว่างอยู่
อย่างที่บอกอันเนื่องมาจากการติดเชื้อในช่วงหลังมันลดลงมาก
บางจังหวัดเกือบจะไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยด้วยซ้ำไป ฉะนั้นก็อย่าห่วงเรื่องการแพร่เชื้อ
เพราะว่าแผนการตรวจหาคนติดเชื้อสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย
เขามีกลไกอยู่แล้วกลไกของกสมกลไกของฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัคร
คนใช้แรงงานที่กลับไปบ้านเกิด ก็ไม่มีทางลอดหูลอดตาคนเหล่านี้ไปได้
แล้วถ้าคนผู้ใช้แรงงานถูกตรวจพบว่าติดเชื้อ เขาก็จะได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลในจังหวัด
เพราะเตียงมี ดีกว่าให้กระจุกรอเตียงอยู่ในกอทม ซึ่งรับสภาพไม่ไหว
และเป็นปัญหาหนักขึ้นทุกวันอย่างที่รู้กัน
การประกาศ เปิดแคมเปญปิดแคมเปญคนงานก็เหมือนโยนระเบิดลงไปให้ตกใจกลัว
แล้วหลบไปต่างจังหวัด แล้วถ้าติดเชื้อก็จะได้รับการรักษาเร็วกว่ารอเตียงในกทม.
ทีนี้ก็ก็เลยทำให้คิดว่าเอ๊ะ ถ้าให้คิดอย่างนี้ ก็ต้องตั้งคำถามว่าอ้าว
แล้วที่คอรมอเคยประกาศไว้เดิมว่าให้ยี่สิบเจ็ดกรกฎา
ก็ประกาศว่าไม่ให้เป็นวันหยุดอีกแล้ว กลัวคนจะเผ่นออกไปต่างจังหวัดกันมาก
มันก็ย้อนแย้งกัน ผมถึงบอกว่าเรื่องการแก้ปัญหาโควิดนั้นต้องคิด
ให้เป็นระบบมากกว่านี้ อย่าให้หลักการมันย้อนแย้งกันเอง
กลับไปกลับมา ล่าสุด ได้เห็นข่าวที่คุณทัศนัยโคตรทองรายงานเมื่อกี้
ตอนนี้นายกพลเอกประยุทธ์กำลังอยู่ที่ภูเก็ต
ไปเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เป้าหมายฟังดูดี
ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เข้ามาสัก สี่ร้อย ห้าร้อย คนในวันแรก
แต่ว่าล่าสุดเห็นเมื่อวานเนี่ยทททเขารายงานว่า
วันนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเดินให้นายกเห็นเพียงสองร้อยกว่าคน
คือตัวเลขสองร้อยสิบเจ็ดคนเท่านั้นเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติ ที่เราเพิ่งประกาศให้นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติ
ประกาศออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้เอง
เออทำไมเพิ่งประกาศวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาทั้งทั้งที่โครงการนี้คิดมาตั้งนานแล้ว
ก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบใหม่นี้ไม่ทัน
ก็เลยนักท่องเที่ยวที่มาได้ทันวันนี้มีน้อย
อันนี้แหละครับที่เป็นปัญหาคือ นายกท่านเป็นทหาร
ท่านคิดแบบทหาร ท่านคิดว่าเมื่อสั่งปุ๊บแล้วต้องทำได้ปั๊บ
ฝ่ายปฏิบัติเขาปฏิบัติกันไม่ทันเพราะเขาไม่ใช่ทหาร
เขาก็ทำกันไม่ทันและนี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นที่
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ